กรณีที่มีหญิงสาวชาวไทยวัย สิบเก้า ปีเนี่ยไปเสียชีวิตที่ ญี่ปุ่นครับ
คือสภาพเธอถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็อยู่ในสภาพที่เปลือยกาย
ทีนี้จากข้อมูลล่าสุดที่มีรายงานมา

เมื่อคืนมีรายงานมาว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ
เรื่องนี้มันเป็นข่าวดังมา
เพราะว่ามีล่ามภาษาญี่ปุ่น
ก็คือคุณธนากรใจสุขสกุลดี
เขาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก

วันนี้มีรายงานว่าเมื่อคืนวันที่ สิบแปด ธันวาคม

ได้รับแจ้งจากพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่ง
ว่าได้ยินเสียงลูกค้าผู้หญิงกรีดร้องมาจากห้องพัก

ใบหน้าศีรษะมีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย

ญาติของสาววัยสิบเก้าปีคนนี้คือใคร

ว่าเมื่อแรกที่ตำรวจไปถึงห้องที่เกิดเหตุ

ได้ยินเสียงผู้ชายตะโกนออกมาว่ารอสักครู่

ก็พบว่าชายคนดังกล่าวหายตัวไปแล้ว
ก่อนที่จะพบว่าผู้ชายคนนั้นซึ่งเป็นคนญี่ปุ่น
กระโดดจากหน้าต่างลงไปข้างล่าง

อาการบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกันนะครับ
ตอนนี้ตำรวจของญี่ปุ่นจำเป็นที่ต้องรอ
ให้อาการของผู้ชายคนนี้ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ

แต่ในเบื้องต้นอาการของหญิงสาวชาวไทย
อายุ สิบเก้า ปีที่ก่อนหน้านี้อาการบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าศีรษะแตกกระโหลกแตกร้าวนะครับ

ว่าสำนักงานตำรวจนครบานกรุงโตเกียวระบุความคืบหน้าคดีนี้ว่า
หญิงสาวชาวไทยที่รับบาดเจ็บนั้นเสียชีวิตลงแล้ว
แต่ยังไม่เปิดเผยชื่อและรายละเอียด

ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยังรอสอบปากคำนักศึกษาชายชาวญี่ปุ่น
ซึ่งถูกพบว่านอนจมกองเลือดหมดสติอยู่ข้างโรงแรม
และอยู่ระหว่างการรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลอยู่นะครับ
ค่ะ แล้วก็ตำรวจในเขตไทโตเนี่ยเขาเปิดเผยนะ
ว่าสาววัย สิบเก้า ปีชาวไทยที่เสียชีวิตเนี่ย
คือระบุว่าเธอทำงานที่ร้านขายบริการทางเพศแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีการส่งผู้หญิงไปให้กับลูกค้าตามโรงแรม
ส่วนตอนนี้ตำรวจเองก็กำลังตรวจสอบประวัติของผู้ตายด้วย
ใช่ครับ รวมถึงนักศึกษาชาวญี่ปุ่น

แล้วก็พบว่าผู้หญิงชาวไทยเป็นนักท่องเที่ยว
เดินทางเข้าญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม
แล้วก็วีซ่ามีอายุอยู่ได้ สิบห้า วันนะครับ
เราต้องติดตามความคืบหน้าของเรื่องนี้กันต่อนะครับ
ว่าคนไทยไปเสียชีวิตอยู่ในต่างประเทศนะครับ